ช่วงนี้หย่อนนิดหน่อยกันสักนิดนึงละกัน

คุณทัศนัยบอกเสมอว่า
ดูก่อนได้ก่อนไปซื้อก่อน

เมื่อวานี้วันที่สี่สิงหาคม

จะเป็นวันเกิดของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์
ของคล้ายวันครบรอบวันเกิด
มีการจัดทำบุญกันนะคะ
หลายคนจับจ้องเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลข
เพราะว่างวดวันที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมา
เป็นการทำบุญการครบรอบ ยี่สิบแปด ปีการจากไป
หลายคนเอาแบบไม่ต้องกลับเลยค่ะ

ถึงขั้นบางคนถูกรางวัลที่หนึ่งไปแล้ว
เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ก็ต้องจับจ้องกันอีกนะคะ
ช่วงสายค่ะที่วัดภาษีเอกมัยบรรยากาศคึกคักนะคะ
โดยเฉพาะแฟนเพลงของราชินีลูกทุ่ง
พุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะมาร่วมทำบุญด้วยเนี่ยนะคะ
ฝากสามีค่ะคุณไกรสอนและเพชรพุ่มพวงลูกชาย
เดินทางมาร่วมที่พิธีที่วัดตั้งแต่ช่วงเช้า

คันที่มอบโชคมอบลาบให้กับแฟนเพลงคือ
หลังจากเสร็จพิธีกรรมทางศาสนาเสร็จเรียบร้อย
ก็มีพิธีมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนก่อนนะ
ขาดทุนทรัพย์ตามเจตนารมณ์ของแม่พึ่งค่ะ
สนับสนุนให้เด็กและเยาวชนได้เรียนหนังสือ
และวินาทีที่แฟนเพลงรอคอยก็มาถึง

บอกว่าเดี๋ยวมีแน่วันนี้พิธีล้วงหาย

พอหายมาปุ๊บล้วงจับขึ้นมา
จะเอาเลขมงคลเลขนำโชคให้กับแฟนเพลง
เป็นเลขอะไรไปดูกันค่ะ

เพราะมันจะบังเอิญอะไรขนาดนั้น
ครั้งที่แล้วว่าบังเอิญแล้วไปตรงกับเลขทะเบียนที่เขาขับมาทำบุญ
ครั้งนี้มันมีเหตุการณ์ที่มันบังเอิญอีกนะคะ
เลขที่จับขึ้นมาสี่แปดสี่ตรงกับอะไรบ้าง
ตรงกับวันเดือนปีเกิดของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์

ใช่เกิดวันที่สี่ก็เลขตัวแรกไงแปดล่ะ

เออเดินได้แปดไงและส่วนสี่สุดท้ายล่ะ
เลขท้ายปีเกิดของคุณพุ่มพวงคือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ไงคะ

อ้าวมีเวลากันนะคะแต่

อะไปต่อกันบรรยากาศคุณผู้ชมแน่นอน
มิตรรักแฟนเพลงคุณพุ่มพวงเขาก็รวมตัวกัน

ความอบอุ่นนะฮะในงานรำลึก

ปีนะครับนะฮะเขาก็ไปที่พิพิธภัณฑ์หุ่นพุ่มพวงดวงจันทร์เลขที่ สองร้อยสิบเอ็ด หมู่สิบตำบลสักสักงามอำเภอคลองลานที่กำแพงเพชรนะฮะหลังจากที่คุณพุ่มพวงเนี่ยฮะเสียชีวิตจากไปแล้วโอ้โหนานนะ ยี่สิบแปด ปีเนาะกว่าๆนะครับนะแล้วก็จริงๆแล้วงานเนี่ยเขาเลื่อนมาตั้งแต่ สิบสาม มิถุนายนเพราะว่าเรื่องของโควิด สิบเก้านะหลังสถานการณ์เริ่ม
ทุกคนก็เชื่อเหลือเกินว่าคุณพึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์จะยังคงให้โชคกับมิตรรักแฟนเพลงต่อในงวดนี้อย่างแน่นอนนะฮะ อืม สาธุนะแม่พึ่งนะงวดนี้ขอให้ลูกได้ขอให้ลูกโดนนะหนูฟังเพลงแม่ตั้งแต่เด็กนะ เออจบรายการเลยได้ไหมอะเดี๋ยวจะไปหาลอตเตอรี่อะ เหรอ นะครับ ฉันเรียนร้องได้เกือบหมดนะ พุ่มพวงเนี่ยใช่นะคะ ใช่ใช่ใช่คุณพ่อเป็นคนสุพรรณ นะคะ อ๋อสสาวสุพรรณด้วย ค่ะ ครับ